ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับ
ก็ซ้อมครั้งสุดท้ายเมื่อวานก่อนเจอฟิลิปปินส์ในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก
ก็เน้นรายละเอียดการเล่นนะครับทุกคนเนี่ยพร้อมในการลงสนามอยู่แล้ว
แกนหลักก็เป็นผู้เล่นจากชุดเหรียญเงินซีเกมนะครับ
สมกับอันดับสามชิงแชมป์อาเซียนครั้งล่าสุดนำโดยแผงเกมรับนะครับ
ทรงชัยทองฉ่ำฉัดมงคลเรืองธนโรธนะครับที่จะขยับไปเล่นตรงกลาง
แล้วก็มีอิรฟานดอเลาะปุรเชษฐทอดสนิทชันรงพรมศรีแก้ว
และกองหน้าก็เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับ
รวมถึงอนันยอดสังวานที่พร้อมจะเล่นเกมลุกริมเส้น
ก็ดูกันหน่อยนะครับสำหรับนักเตะที่น่าจับตามองก็คงจะเป็นแกนหลัก
ในแต่ละตำแหน่งกองหน้าคือธีรศักดิ์เผยพิมายนี่แหละครับ
สถิติในการเล่นไทยลีก
ฤดูการที่ผ่านมานะครับก็ ยี่สิบสาม นัดยิง แปด ประตู สาม แอสซิสต์
ส่วนฤดูการล่าสุดก็สองนัดยิงไปหนึ่งลูกแล้วนะครับ
ส่วนอนันยอดสังวานในไทยลีกนะครับฤดูการที่ผ่านมา ยี่สิบห้า นัดนะครับ
ยิงไปลูกหนึ่งแล้วก็ได้อีกหนึ่งแอสซิต
แล้วก็สถิติในซีซั่นใหม่นะครับลงเล่นไปสามนัดส่วนใหญ่ก็เป็นสำรองนะครับ
ส่วนลีออนเจมส์สถิติกับหนองบัวพิชยะสิบเก้านัดนะครับ

แล้วก็สถิติในซีซั่นใหม่กับบุรีรัมยูเนเต็ดลงเป็นสำรองหนึ่งนัดนะครับ

โปรแกรมชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด หก กันยายนครับ เจอกับฟิลิปปินส์ เก้า กันยายนเจอกับบังคลา
ศแล้วก็ สิบสอง กันยายนเจอกับมาเลเซียทุกนัดนะครับถ่ายทอดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับแล้วก็จะเริ่มแข่งขันในเวลา สองทุ่มครึ่งหรือ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ